กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์นะครับเกิดเหตุการณ์อุกอาจกลางวัดฮะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้หึงเมียตัวเองครับ
บอกว่าเมียตัวเองเนี่ยนะฮะคบชู้หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจ
ไปแทงเนรคาผ้าเหลืองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เอาขึ้นนะครับ ไอ้มา
แล้วไปแล้ว เปิดไทยเปิดไทยกัน
ส่งโรงพยาบาลจตุรพักษ์พิมารที่ร้อย

แต่สุดท้าย มรณภาพนะฮะคือตายทั้งคาผ้าเหลืองนั่นแหละครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในกลางวัดแห่งนี้ครับพื้นที่ตำบลดงกลาง

ก่อเหตุแทงเนรเสร็จพยายามจะหนีไปซ่อนตัว
แต่สุดท้ายไม่รอดถูกจับได้พาไปโรงพัก

อมรบอกว่าผมเนี่ยโกรธมากเพราะว่าอะไร
เนรที่โดนแทงตายนั่นน่ะ เป็นชู้กับเมียผม
ผมเนี่ยนะอุตส่าห์ถ่อตัวเองจากร้อยเอ็ดมาทำงานที่กรุงเทพ
เดือนก่อนเพื่อหาเงินเลี้ยงเมียแล้วก็เลี้ยงลูก
มารู้ทีหลังเมียเนี่ยเอานาไปขายเอารถยนต์เข้าไฟแนนซ์
หอบเงินหนีไปกับชายชู้แล้วมารู้ทีหลังว่า
ที่คบชู้กับผู้ชายก็คือเนรที่แท้งเนี่ย
คบกันมานานกว่าสองปีแล้วมันแค้นฮะ
แค้นสุมอกก็เลยก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้นะครับ
คือฝั่งของครอบครัวผู้ตายบอกว่าคือจริงนี่คือการบวชหน้าไฟนะ
กำลังจะศึกแล้วนะฮะเตรียมจะศึกแต่มาถูกแทงตายซะก่อน
แล้วปรากฏว่าคนก่อเหตุปกติ

เจอกันงานศพพอดีเพราะยายเขาก็ตายแล้วไว้ที่วัดนี้เหมือนกัน
พอมาเจอแล้วมันโกรธเลือดขึ้นหน้าก็เลยก่อเหตุ
สุดท้ายถูกจับดำเนินคดีแสดงความเสียใจด้วยนะครับ